ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ใช้เพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะใช้ชีวิตได้
ครอบครัวที่มาร่วมรายการในวันนี้ครับมีทั้งความยากจนความพิการ

ระของพ่อกับแม่ แม่ของหนูพิการตาด้านซ้ายตั้งแต่เกิด ด้านขวา
จจุบันก็เลือนลางและมองอะไรไม่ค่อยชัด ส่วนพ่อของหนูพิการตาบอดสองข้าง หนูอยู่บ้านหลังนี้กับพ่อและแม่ครับ
พ่อของหนูเป็นคนพิการตาสองข้างค่ะ
ตอนเด็กพอหนูรู้ว่าพ่อเป็นคนพิการ
หนูก็เสียใจแล้วก็รู้สึกเครียดค่ะ
พ่อจะดูแลเราได้ไหมจะเลี้ยงเราได้ไหม
เพื่อนที่อยู่ปฐมจะชอบล้อแล้วว่าพ่อตาบอดอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะ
พอโดนเพื่อนล้อบ่อยก็โกรธเพื่อนแล้วก็ต่อยเพื่อนบ้าง
ต่อยทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย

คิดถึงหมูล้อ ล้อว่า ล้อ

จะมีแม่เนี่ยค่ะคอยปลอบว่า
ไม่ต้องน้อยใจนะอย่างน้อยก็ยังมีพ่อกับแม่อยู่เคียงข้าง

ผมตาบอดมายี่สิบกว่าปีแล้ว

ถึงพ่อหนูจะตาบอดแต่หนูก็รักพ่อ
พ่อเป็นคนดูแลหนูมาตั้งแต่เด็ก
พ่อทำทุกอย่างเพื่อหนู ส่วนแม่ของหนูพิการตาหนึ่งข้างค่ะ ข้างซ้าย
แม่พิการตั้งแต่เกิดค่ะ
ทุกวันนี้นะคะทำมาหากินด้วยการรับจ้างทั่วไป
ไปรับจ้างถอนก้าดำนาอะไรพวกนี้ค่ะ
เขาใช้ให้ไปรับจ้างอะไรก็ไป
ไปรับจ้างทำนู่นทำนี่มาแล้วก็เก็บหอมรอมริบไว้
เบี้ยยังชีพด้วยเก็บสะสมอยู่ประมาณปีกว่า
ก็เลยนำทุนตรงนี้ไปซื้อจักรที่ต้องการมาเป็นเครื่องมือประกอบอาชีพ
พอมีจากรายได้ครอบครัวก็เริ่มเพิ่มขึ้นมา
พอทำไปนานสุขภาพร่างกายเริ่มแย่ค่ะ
หมอบอกว่าเป็นไตขาดน้ำนะ
ตาอีกข้างก็เริ่มพร่ามัว
มีต้อขาวๆขึ้นกินตาดำเข้าไปแล้ว
กังวลว่าวันหนึ่งมองไม่เห็นอะไรแล้วจะทำยังไง
สองคนเขาจะอยู่กันยังไง
เครียดแต่ไม่กล้าบอกลูกบอกแฟน
ทุกวันนี้ผมทำงานช่วยเมียทุกอย่าง
ได้หญ้า ถอนกล้า เลี้ยงวัว
เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ครับ

หนูเริ่มทำงานบ้านช่วยแม่ตั้งแต่อายุหกขวบ
ทุกวันนี้หนูต้องตื่นเวลาตีห้าเพื่อที่จะมาทำงานบ้าน
แล้วก็ทำอาหารค่ะ เจ็ด
โมงหนูก็ไปโรงเรียน
ใจกตัญญูรู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานับ

เข้ากับเพื่อนได้ดีทำกิจกรรมกับเพื่อนได้ดี
เวลาเลิกเรียนหนูก็ต้องรีบกลับบ้าน

อะไรไปกลัวจะเกิดอุบัติเหตุ

ตื่นขึ้นมาประมาณหกโมงทำงานบ้าน

แล้วก็เอาวัวไปผูกกลางทุ่งบ้าง
ถ้ามีคนมาจ้างไปถอนกล้าหรือว่าไปทำนาอย่างนี้

พอครูเกตมาเห็นก็แจ้งไปทางผู้บริหาร
ทางฝ่ายบริหารก็ให้ความสำคัญ
ช่วยหาทุนการศึกษาต่างๆให้
ทุกวันนี้หนูก็จะได้ทุนการศึกษา
มาจากทุนที่ครูเกรดหามาให้

คุณครูเกรดดูแลหนูทุกเรื่องค่ะ
แม่ก็จะชอบเอาผักผลไม้
ไปฝากครูที่บ้านบ่อยๆค่ะ
แม่เขาอยากตอบแทนครู
การที่เก็บผักเก็บอะไรไปฝากครูเกต
มันก็เป็นน้ำใจเล็กน้อยค่ะ

ของน้ำใจครูเกดที่ให้กับครอบครัวมา
จากการที่ได้มาสัมผัสชีวิตครอบครัวนี้นะคะ
เขาไม่เคยที่จะท้อแท้
ทั้งๆที่ค่อนข้างที่จะขัดสน
เขาจะพยายามมองหาว่า
จะทำอะไรเพื่อให้เกิดรายได้
จะทำอะไรเพื่อให้เกิดเป็นทุนสำหรับลูก
ถึงแม้แสงสว่างในการดำเนินชีวิตของเราจะน้อย
ก็ต้องใช้แรงนี่แหละ

เป็นตัวช่วยในการดำเนินชีวิตต่อ
ถ้าหนูมีโอกาสถ้าหนูมีเงิน
สิ่งแรกที่หนูจะทำคือใช้หนี้ให้คุณแม่
แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษา

เพื่อที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ใช้เป็นอาชีพต่อชีวิตไปค่ะ

อยู่ไปนี่แหละสู้ไปนี่แหละ
ยังรักเหมือนเดิมครับสู้สู้เข้าไป จะอดหรืออิ่ม เราจะยิ้มให้กันเที่ยวใกล้คลองหักนาน อยู่เคียงกันบ่ผัน ไม่ตรี คอยเสริมใจกันสร้างทุกวันให้เป็นวันดี ให้รู้ว่าน้องยังมีอ้ายคนดี
ในวันนี้ที่มองเห็นอยู่ขอสู้ค่ะ
สู้เพื่อที่จะให้ลูกอยู่ดีในวันข้างหน้า
แล้วใช่ละตรวจจะได้
คุณผู้ชมครับคำว่าสู้มีอยู่ในหัวใจของนักสู้เท่านั้น
ช่วงหน้าครับมาพูดคุยกับครอบครัวของน้องลินในเกม
ครับ แม่แปลเองก็มีปัญหาดวงตาเหมือนกัน เห็นข้างเดียวค่ะ ข้างขวา ข้างซ้ายบอดสนิท กลัวหมอบอกว่า วันนี้ แม่จะไม่มีโอกาสได้มองเห็นอีกแล้วนะ
มันก็คงจะแย่ที่สุดในชีวิตแล้วล่ะค่ะ